มาต่อกันที่มาร์ทจุธาวุฒิกันบ้างดีกว่านะคะ
เหมือนจะเบื่อแหละคดีนี้แต่ก็ต้องฟังกันหน่อย
ก็มาร์ทนะคะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับจ่ายค่าปรับ
มาชเองขอโทษสังคมด้วยยกมือไหว้เลยนะ

มาร์ทบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญของตัวเองเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะมีรายชื่อด้วยเหมือนกัน
ก้อยรัชวินค่ะถูกสารพิพากษาตัดสินจำคุกหกเดือนปรับห้าพันบาท

หารีวิวสินค้าเมจิกสกินด้วยเช่นกันค่ะ
ก้อยก็โพสต์ภาพในอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ
บอกว่าได้รับกำลังใจจากแฟนมากมาย
ไปเจอพี่ก้อยมาล่าสุดก็เลยถามถึงประเด็นนี้
แต่ว่าพี่ก้อยขอปฏิเสธไม่พูดถึงแล้วเนาะ
แล้วก็บอกแต่เรื่องที่ดีแล้วกัน
เรื่องที่จะไปวิ่งที่ญี่ปุ่นกับพี่ตูน
ไปฟังเรื่องราวดีจากก้อยรัชวินกันดีกว่าค่ะ
ยกมือขอไม่พูดเลยนะคะเนี่ยไปฟังค่ะ

เนาะค่ะ

หลังจากที่เราวิ่งมาสี่สิบกิโลแล้ว

แล้วก็แบบมาบรรจบกันในช่วงนั้น

แล้วก็ร้องเพลงวิ่งไปร้องเพลงไป
เซอร์ไพรส์วันเกิดกันเรามีส่วนช่วยเขาไหมคะพี่ก้อย
ใช่ก็นี่แหละแอบช่วยกับพี่จุ๋ยกันอะไรอย่างนี้

รอลุ้นนะคะคุณก้อยคุณตูนจะแต่งกันตามพุทธจุ๋ยหรือเปล่าเนาะ
หลังจากนี้ให้มีแต่เรื่องราวดีก็แล้วกันนะคะคุณก้อย